ถนนเพชรกะเสมมุ่งหน้ากลับเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร

บรรยากาศที่จุดนี้เขาบอกว่ามีพลทหารมีข้าราชการทหาร
และครอบครัวออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
เชิญค่ะ เหลืออีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จะถึงเวลาปิดหีบเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
และขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสี่แขวงสามเสนในเขตพญาไท
เขตเลือกตั้งที่หกนะครับซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็น
ขณะนี้นะครับก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับโดยจะมี
พลทหารรวมไปถึงข้าราชการทหารนะครับที่อยู่ย่านสนามเป้านั้นออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างมากมายนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับพลทหารที่มาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ก็จะเป็น
และจากการที่ผมได้สอบถามพลทหารเหล่านี้เขาก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้
เพราะต้องรอมานานถึงแปดปีนะครับกว่าที่จะมีการเลือกตั้ง
ส่วนบรรยากาศทั่วไปโดยรวมนะครับจากที่ผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่ประจำจุดเลือกตั้งนะครับ
ก็บอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้านั้นก็ยังไม่มีปัญหา
และก็รู้สึกว่าในปีนี้จะมีคนมาใช้สิทธิ์มากกว่าครั้งที่แล้วครับ
นะครับเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสี่ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามเป้าครับ ขอบคุณคุณสมศักดิ์ด้วยนะคะเขาบอกว่าเส้นทางเส้นนี้ริมถนนพหลโยธินใช่ไหม